หลายคนก็ถามนะคะว่าอุโมงพระรามเก้าจะช่วยได้ขนาดไหนยังไง
หลังจากมีฝนตกผู้สื่อข่าวก็ไปตรวจสอบบอกว่าขยะเยอะมากเลยนะ
ขยะเยอะแบบสามเท่าเลยค่ะ
พอน้ำมาฝนมาก็จะเห็นขยะลอยมา
ส่วนใหญ่เป็นขยะครัวเรือนนะคะตอนนี้ก็ต้องเร่งแก้ปัญหา

จากรายงานของคุณพยุงศักดิ์การสมเกตค่ะ

เช่นโซฟาเบาะนอนและกล่องพลาสติก

ที่ทางเจ้าที่อุโมงระบายน้ำคลองแสนแสบ

สำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร

หลังฝนตกหนักในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

จนมีขยะลอยมาติดในพื้นที่แห่งนี้
มันยากตอนที่เอาขึ้นจากน้ำ
ผู้ที่ทิ้งลงในคลองเนี่ย
ก็เห็นใจเจ้าหน้าที่เราบ้าง
กองขยะเหล่านี้เจ้าที่บอกด้วยว่า

เนื่องจากขยะมักไปติดตามซอกตะแกงที่ระบายน้ำ
ทำให้ต้องใช้แรงคนลงไปเก็บเอง

ก่อนที่จะนำขยะชิ้นเล็กบางส่วน
ขึ้นลำเลียงไปตามสายพาน คัดแยก

ครับขยะที่ทางเจ้าที่กทมจับได้

ก่อนที่จะออกมาเป็นชิ้นก้อนขนาดนี้
นี่คือก้อนที่อัดออกมาแล้ว
จะเห็นว่าเป็นก้อนสำเร็จรูปที่เตรียมพร้อม
นำขึ้นรถขยะเพื่อไป ไว้ที่ ที่เก็บขยะครับ
ซึ่งก็มีน้ำหนักก้อนหนึ่งประมาณเท่าไหร่พี่สองตันใช่ไหมฮะ

ก็คันหนึ่งรถขยะก็จะใส่ได้ประมาณสาม สาม สามก้อนครับ
ช่วงที่ไม่มีฝนตกหนักจะเก็บขยะได้ สี่ถึงห้า ตันต่อวัน
แต่หากวันไหนฝนตกหนักและมีปริมาณน้ำมากในลำคลอง
ขยะก็จะไหลมาตามน้ำมากกว่าหลายเท่าตัว
เฉลี่ยแล้วขยะที่เก็บได้มีมากถึง สิบถึงสิบห้า ตันต่อวัน
นอกจากเศษขยะชิ้นใหญ่แล้วที่เก็บได้
พวกเศษไม้ที่ต่อเติมบ้านตามริมคลอง

และเป็นปัญหาสำคัญที่เข้าไปติดตามอุโมงค์ระบายน้ำ
ทำให้น้ำในลำคลองที่จะสูบ

และเป็นสาเหตุให้น้ำท่วมขังในหลายพื้นที่
สร้างแล้วแล้วก็ไม่เก็บแล้วก็ทิ้งลงมาตามคลองขยะพวกนี้มันจะขวางขวางตรงหน้าอุโมงค์ เวลาเวลาเอาขึ้นมันจะลำบากไม่เหมือนพวกขยะถุงพลาสติกหรือว่าพวกผักตบเนี่ย ช่องช่องตะแกรงที่รองรับของเราเนี่ยมันเดินขึ้นได้แต่พวกนี้ไปขัดเนี่ยมันจะทำให้น้ำที่จะสูบออกทางเจ้าพระยาน่ะจะจะเข้าช่องปากอุโมงค์เราอะไม่ทัน

ยี่สิบสี่ เห็นปุ๊บผมต้องเอาขึ้นตลอด
แม้ว่าจะมีเจ้าที่ช่วยกันนำขยะ
ที่ไหลมากับน้ำเก็บขึ้นมาได้
เพื่อไม่ให้น้ำในลำคลองติดขัด

ช่วยกันปลูกจิตสำนึกใหม่ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำ
เพราะไม่ฉะนั้นแล้วขยะทั้งหมดก็จะติดอยู่ในลำคลอง
และน้ำก็จะระบายไม่ทัน
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน